หลังจากแยกทางกับทัพช้างศึก
หลังจากจบบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย

ยกเลิกสัญญากับสมาคมกีฬาฟุตบอล

ก็ไป ให้ความรู้ตาม
แล้วก็ท่องเที่ยวไปตามที่ต่างด้วย
ผลงานของอากิระนิชิโนกับทีมชาติไทย

เสมอสองแล้วก็แพ้สามครับ